เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาต่อกันที่คลิปคลิปหนึ่งครับ

โมโหฮะกระโดดขึ้นหน้ารถยนต์คันหนึ่งที่

พยายามจะขอเบียดรถกระบะ เนี่ยรถกระบะ ใช่

คือรถเก๋งเหมือนกับอยู่ซ้ายแล้วมาเบียด
อืม แล้วก็ท้าให้ลงมาด้วยนะ ท้าให้ลงมาด้วยนะครับ
ให้เปิดกระจกให้ออกมานะครับ
ก็เป็นคลิปที่ชายเสื้อดำนะครับ
กระโดดขึ้นไปบนกระโปรงหน้ารถยนต์คันสีเทานะครับ
กระทืบไปที่กระจกหน้ารถตะโกนโวยวาย
เรียกให้เปิดประตูให้คนในรถลงมานะครับ
คนขับรถก็พยายามขับหนีนะ
แต่ว่าชายเสื้อดำก็พยายามขวางไม่ให้ไป

แต่เขาก็ยังโวยวายนะครับแล้วก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียลครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราติดต่อไปยังคนขับรถยนต์ที่อยู่ในคลิปแล้วนะครับ
ทางเจ้าตัวเขาก็ไม่สะดวกจะให้ข้อมูลนะครับ
เราก็เลยเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
พบว่าจุดนี้เป็นบริเวณที่รถยนต์วิ่งสัญจรได้เพียงหนึ่งช่องจราจรนะครับ

ก็ไปถามเรื่องนี้กับคนที่เห็นเหตุการณ์
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้ขณะขับรถไปทำธุระแถวละกระบัง
แล่นมาถึงถนนสุวินทวงจุดที่มีการก่อสร้างถนนนะครับ
ก็เจอรถกระบะสีขาวขับอยู่ทางด้านหน้า
มีรถยนต์ขับอยู่ฝั่งซ้ายของรถกระบะ
ก่อนที่รถยนต์พยายามจะเบียดเข้ามาที่เลนที่ฝั่งขวาที่รถกระบะวิ่งอยู่

แต่รถกระบะเนี่ยเขาไม่ยอมนะฮะรถไม่ยอมนะครับรถกระบะ รถยนต์ก็พยายามเบี่ยงเข้ามาให้ได้ ไอ้พี่ ใจเย็น
รถกระบะต้องยอมฮะต้องยอมให้รถยนต์เนี่ยเบี่ยงเข้ามา
หลังจากนั้นรถกระบะก็ขับตามไปบีบแตรยาวไล่ไปเลยประมาณห้าร้อยเมตร
ปาดหน้ารถยนต์คันนี้ให้จอดได้แล้วก็เปิดกระจกด่าทอกัน
ปลาขวดเครื่องดื่มชูกำลังใส่รถยนต์แล้วก็ลงจากรถกระบะแล้วก็เห็นภาพอย่างที่ท่านเห็นครับ
เฮ้ยพี่ใจเย็น
คือแวบแรกหนูเห็นเขาจอดรถคู่กันอย่างที่แฟนเขาสะกิดหนูว่า
จอดแล้วแล้วเขาก็สะกิดหนูก็เงยหน้าขึ้นมา
แล้วพักเขาเปิดกระจกแต่หนูไม่ได้ยินว่าเขาด่าว่าอะไร
สักพักเขาก็เอาขวดขวดเครื่องดื่มชูกำลังค่ะปลาออกแล้วไปโดนประมาณขอบกับขอบกระจกรถอะค่ะ

แล้วเขาก็เดินออกออกจากประตูประตูรถของเขารถกระบะค่ะ
เดินอ้อมมาแล้วก็เหมือนชี้หน้าด่าเขาจะเอาเรื่องนี้แหละเอาไงจะ
ไงแล้วเขาก็วิ่งอะค่ะ
แต่ผู้ชายคนอ้วนนะคะเขาก็เลยเหยียบฝากระโปรงแล้วก็ไปกระทืบกระจกอะค่ะ อ่า เธอก็ถ่ายคลิปไปด้วยพยายามตะโกน

ครับพันธุ์ตำรวจเอกเชษฐาสว่างศุกร์

รู้ตัวแล้วชื่อว่านายนาวินน้อยจีนนะครับ

เขาสารภาพว่าที่ทำไปก็เพราะบันดาลโทษะ
สาเหตุเกิดจากการขับรถเบียดเข้าช่องจราจร

พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

ตอนนี้ก็ส่งสำนวนคดีให้อายการส่งฟ้องศาลจังหวัดมีนบุรีไปแล้วนะครับ
ส่วนผู้เสียหายนะครับได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
บาดเจ็บที่ใบหน้าแล้วก็ข้อศอกจากการถูกชกต่อย
เพราะว่าเขาบังคับเปิดกระจกแล้วก็จอดรถอะไรพวกนี้ก็เลยจำเป็นต้องลงมานะครับ

นะคะใช้รถใช้ถนนต้องมีน้ำใจกันนะคะ